ดูเรื่องนี้ผมว่าหลายคนรอดูอยู่
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็เอาคลิปนี้มาลง
เขาบอกว่าพอโรงเรียนนี้ไปแอบดูครูผู้หญิงอาบน้ำ
ถึงขั้นที่ครูผู้หญิงคนนี้เครียด
ขอย้ายเลยลองดูคลิปฮะ
นี่คือช่วงที่นักเรียนเขาประท้วงไล่ผอกันแล้ว
พอมารู้ว่าพฤติการของท่านผอเป็นแบบนี้นะฮะ
อกจากนี้ยังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ผมบอก

ท่านผู้อำนวยการนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว

เนี่ยนุ่งผ้าขนหนูนะครับ
แล้วก็เดินเข้าไปซอกตรงนี้
เขาบอกว่าตรงนี้แหละเป็นบ้านพักครูที่อยู่ติดกัน

แล้วปรากฏว่าครูเวรเนี่ยเดินเข้าไปคงจะจ๊ะกันครับคุณผู้ชมฮะ
จ๊ะกันปั๊บผอคงตกใจ
ตกใจแล้วเลยวิ่งพลวดออกจากไอ้ช่องเดิมที่เข้าไป

ตอนนี้ตอนออกมาเห็นไหมยังมีผ้าขนหนูแกว่งอยู่
คุณผู้ชมดูนะแล้วตอนเดินออกมาอีกที
เหมือนผ้าขนหนูมันหลุดไปแล้วอะ

เขาบอกพอคนนี้เนี่ยย้ายมาได้ไม่ถึงสองปี
เดี๋ยวช่วยกันดูก่อนนะท่อนนี้สำคัญ

อ่าจริงด้วย เหมือนมันไม่มีผ้าหุ้มแล้วอะ
เหมือนผ้าขนหนูมันหลุดไปแล้วตกใจวิ่งแล้วหลุดหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ

ผอคนนี้ไปดูครูผู้หญิงอาบน้ำนะฮะ
ทำทีว่าไปลดน้ำผักตอนสองทุ่ม
แต่จริงไปดูครูผู้หญิงอาบน้ำ
ครูผู้หญิงได้ยินเสียงดังมาจากหลังห้องน้ำ
พอทำเรื่องไปนะครับมีการขอดูกล้องวงจรปิด
ผอบอกว่ายังไงไหมไม่ต้องขอดูหรอกผมเองนี่แหละแล้วผ
พูดยิ้มสวยให้ทีนึง นะฮะ ครับ คือตอนนี้นะครับ โอ้โห ฟังแล้วขนลุกนะ
ท่านผู้ในการท่านนั้นนะครับนะฮะก็ทำอย่างที่ผมบอกไป
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือนักเรียนเขาทนกันไม่ไหว

นะคะมาตั้ง มาตั้งแถวประท้วงกันแล้วครูผู้หญิงคนนั้นน่ะเครียดมากนะ
ตอนนี้ทำเรื่องไปถึงพอเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว
แต่เรื่องไม่คืบหน้าส่วนพอคนที่ก่อเหตุ
ก็ยังมาเรียนมาที่โรงเรียนปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
นะฮะเรื่องนี้ก็ฝากทางพื้นที่การศึกษาด้วยนะครับ
หลักฐานก็มีนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นตัวเองด้วย
ก็คงจะต้องนำไปสู่กระบวนการตรวจสอบล่ะค่ะเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่านี่ก็มีการประท้วงกันแล้วในโรงเรียนด้วยนะคะ